ก่อนหน้านี้ค่ะมีกระแสข่าวลือออกมาเยอะเลยทีเดียวว่าเธอเนี่ย
แล้วก็ท้ายที่สุดออกมาแล้วนะคะว่าเลิกกันจริง
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้สาวพิงกี้ต้องกลายเป็นแม่ม่าย
ทั้งที่เธอเองก็บอกว่าก็ไม่ได้อยากจะเป็นนะคะ

คุณเพชรค่ะอิทธิชาวลิศธรรมรงสามีเศรษฐีหนุ่มเมืองพัทยานะคะ

แต่ว่าพิงกี้เองก่อนหน้านี้ก็เลี่ยงตอบนักข่าวเหมือนกัน
คราวนี้ค่ะมาออกอีเวนต์หลายงานก่อนหน้านี้
อย่างที่บอกไปว่าไม่ตอบพี่สื่อมวลชนเลย

บอกว่าเป็นการแยกทางกันแบบงงทั้งสองฝ่าย

ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของมือที่สามอย่างที่หลายคนคาดเดา
หรือเพราะว่าฝ่ายชายไม่ส่งเสียเลี้ยงดู
อย่างที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันมาตามที่มีข่าวออกมา
บอกว่าทำใจยอมรับที่ต้องตกอยู่ในสถานะแม่ม่าย
ส่วนสถานะที่ต้องเลิกกันจริงเนี่ย
เหตุการณ์เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเธอแล้วกันค่ะ

เกิดจากความที่เราสองคนเหมือนกับว่ามัน
มันหลายอย่างมันไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงที่มันไปกันไม่ได้เราก็

หนูก็เดินออกมาแล้วก็ไม่ได้โทรกลับไปหาเขาเลย
แล้วก็ไม่มีการแบบว่า อะไรนะใจอ่อนหรืออะไรอะค่ะก็คือ

ส่งส่งส่ง มีค่ะดูแลค่ะ

เรื่องไม่มีลูกกี้ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าค่ะ
เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราต้องแยกกันไหม ไม่น่า

ก็คงจะต้องเริ่มเริ่มมีแล้วล่ะค่ะ

อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องของการเลิกลา
คือมันอยู่ที่ว่าเรื่องการทำงานด้วย

ไม่ถนัดในเรื่องของการบริหารธุรกิจ

แต่ว่าอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันกับคุณสามี

ถามว่าคุณสามีส่งเสียเลี้ยงดูอีกบ้างไหม
ก็มีการให้ตามความเหมาะสมก็ว่ากันไปนะคะ

ค่ะคุณมีประโยคเด็ดพิงกี้บอกเอ้าคิดว่าจะมาง้อซะงั้นเออนะคะสุดท้ายก็อะเนี่ยความสัมพันธ์ก็เป็นแบบนี้ เป็นกำลังใจให้แล้วกัน